เข้าสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นทางการไปแล้ว

ปีไก่ เอ้ย กระต่ายกระต่าย ดูให้หน่อยดูให้หน่อย ดูลายมือให้หน่อย โอ้ปีเถาะปีเถาะ ปีกระต่าย อะไร ดิฉันไม่รู้หรอกแต่เดี๋ยวคนนี้รู้
เออปีกระต่ายทองค่ะคุณอยากรู้ไหมเขาจะมีเทรนด์เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ
แน่เรื่องนี้สายมูต้องอยากรู้ล่ะค่ะนะคะ
หมอดูระดับประเทศชื่อดังอย่างอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาค่ะ
แนะนำว่ากระแสนะคะเทรนด์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงเป็นท้าวเวสสุวรรณ
และพญานาคมาแรงเหมือนกันในปีนี้
แต่ใครจะไหว้หรือเช่าบูชาไม่ควรทุ่มเท
หรือว่าทุ่มไปกับโอ้โหราคาที่มันแพงเกินไป

แล้วก็อยากจะไปฟังมุมมองเทรนด์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ซึ่งเราข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์เอามาฝากคุณผู้ชมไปฟังอาจารย์ช้างค่ะ
ดาวที่ยังคงอยู่ในดวงเมืองก็ยังเป็นพระราหูอยู่นะครับ
พระราหูจะออกจากดวงเมืองจริงอะจนประมาณเกือบไปปลายปี สองพันห้าร้อย
พระราหูเนี่ยถ้าเราใครที่ชอบพระราหูเห็นว่าท่านเป็นยักษ์
เราก็จะเห็นกระแสของการไหว้ยักษ์เกิดขึ้นในทั่วประเทศนะครับ
ที่ที่เด่นที่สุดไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ซึ่งถือว่าผมว่ามา ติดเทรนด์นะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับในการไปขอพรนะครับ
แต่ว่าอย่างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเป็นเทพที่ มีอยู่ในหลายวัด
เพราะว่าการคติการสร้างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เป็นคติที่มีมาโบราณอยู่แล้ว
ในการสร้างท้าวจตุโลกบาลนี่ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในศาสนาพุทธนิกายแบบบ้านเรา
หรือว่าในแบบมหายานเนี่ยก็จะต้องมีวิหารเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่
แล้วก็จะมีหนึ่งในนั้นก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่
ซึ่งกระแสตรงนี้ ก็ยังคงไม่ไปไหน
แต่ว่าที่ที่อาจจะกลับมาแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คือดาวเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของพญานาค
คือ แหล่งในการขอพรพญานาคแหล่งใหม่อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้า

ดวงเหมือนว่าดาวเสาจะขยับเนี่ยกระแสของการ ไหว้พญานาค
หรือว่าบูชาพญานาคอะไรเงี้ยก็ก็จะมีเข้ามามากขึ้นนะครับ
อันนี้ก็คงจะเป็นเทรนด์นะแต่อย่างที่บอกคือว่า
สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ
บางอย่างมันมันมันเป็นกระแสมันไม่ใช่ความยั่งยืนนะครับ
มันก็จะมาแล้วก็ไปทีนี้บางคนไปลงทุนไปอะไรแพงๆมาก
ก็ต้องฝากฝากใจเผื่อไว้นะว่าเดี๋ยวออกตัวไม่ทันนะคือ
ถึงเวลาแล้วพอมันไปปุ๊บมันก็จะเงียบไปเลยอะไรแบบนี้
ก็สิ่งที่ยั่งยืนที่สุดแต่ผมว่าอย่างที่บอกคือการทำความดีนะ
แล้วก็เรื่องของความกตัญญูไม่ว่าจะยุคจะสมัยไหนเนี่ย
สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ช่วยคุ้มครองดวงชะตาเราได้เป็นอย่างดีครับ

อย่างน้อยคือถ้าแปลเป็นภาษาเข้าใจง่ายเลยคือ
คุณจะไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้แต่อย่าลืมพระในบ้านของคุณเอง

ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่คือพระในบ้าน

เหมือนมีคนเข้าไปสักลายมือกัน
เพื่อให้มันแบบขีดให้มันโชคดีอะไรแบบนี้
ใช่แล้วก็ลงนะที่มือด้วยเหมือนกัน